ระทึกมากสิถ้าเกิดเป็นดอมหรือเป็นคุณผู้ชมนั่งอยู่บนเครื่องบิน
แล้วเครื่องยนต์ระเบิดไฟลุกอะจะทำยังไงนี่ค่ะ
คือหนุ่มปอเนี่ยเขานั่งจากดอนเมือง จะไปเชียงราย ครับ
แล้วมันเกิดเหตุกลางอากาศทำให้เครื่องบินต้องวนกลับมา
เขาโพสต์คลิปเหตุการณ์เพราะว่าเจอเหตุระทึก
จู่เนี่ยเครื่องยนต์ด้านขวาของเครื่องบินมันระเบิด
ไฟลุกกลางอากาศเลยค่ะผู้โดยสารในเครื่องก็ตกใจ
เป็นลมกันแบบโหแทบจะยกลำเลยแหละเจ้าหน้าที่บนเครื่องเนี่ยนะ
ต้องช่วยกันประถมพยาบาลดูสิเห็นไหมผู้โดยสารตกใจ
ต้องเอาหนังสือเอากระดาษมาพัดไล่ความร้อน
ให้คนที่เป็นลมอยู่มีสติกลับคืนมาค่ะ
แล้วหนุ่มปออันนบนะเขียนข้อความในคลิป
บอกว่าทุกคนเกือบตายเครื่องบินระเบิดไฟลุกกลางอากาศ
ตอนนี้กัปตันพาลงเครื่องบินที่ดอนเมืองแล้วครับ

เครื่องด้านขวาระเบิดใช้งานไม่ได้ตอนอยู่บนฟ้า

แล้วมีผู้โดยสารนะที่อยู่ในเครื่องบินลำนี้
โพสต์คลิปตอนที่กัปตันกับลูกเรือเข้ามาพูดคุย
หลังจากที่เอาเครื่องจอดเรียบร้อยแล้ว
ปตันก็บอกนะสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดเหตุ
ได้ยังไงเครื่องยนต์ระเบิด
เขาบอกว่ามาจากสองสาเหตุ
เดี๋ยวลองฟังหน่อยไหมตอนที่กัปตันเล่าให้ผู้โดยสารฟัง
มันน่าจะมาจากอะไรถึงทำให้เครื่องยนต์ระเบิดค่ะ ตอนขึ้นเหรอฮะตอนตอนอยู่บนพื้นหรือตอน ตอนที่ตอนที่กำลังจะหาแล้วค่ะ จังหวะนั้นหันลงไปมองมันจะมีประกายไฟ เหมือนไฟเป็นระลอกยาวออกมาค่ะ แล้วเหมือนเรากำลังจะเร่งหรือเปล่าแล้วก็ไฟก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อ๋อครับ มันมีสองสาเหตุตอนเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่านกจะเข้าไป
นกข้างขวา แต่มันมันคนละทีกันผ่านนกไป ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยตะกี้ประมาณ หกพัน ฟุตครับ นี่แหละค่ะที่กัปตันบอกนะว่าไม่แน่ใจว่านกเข้าไปหรือเปล่า
เพราะว่าบินผ่านนกตัวค่อนข้างใหญ่ด้วย
เหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมกัปตันยังบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น

แล้วก็ต้องโดนสอบด้วยค่ะ

สายการบินในประเทศจากกรุงเทพไปเชียงราย
อย่างที่บอกไงดอนเมืองไปเชียงราย
เครื่องบินออกจากดอนเมืองตอน สิบเอ็ดโมงสิบนาที
แล้วท้ายที่สุดไปได้ไม่เท่าไหร่ค่ะ

อยู่บนเครื่องบินลำนี้จะระทึกขนาดไหน
แต่ว่าผู้โดยสารทุกคนเนี่ยคือปลอดภัยนะคะ
ต้องชื่นชมนะครับชื่นชมกัปตันและลูกเรือนะครับ
ที่สามารถพาผู้โดยสารมาลงจอดได้อย่างปลอดภัยนะฮะครับ ใช่ค่ะ